มาทางเรือแล้วนอนเนียนเหมือนแอบเข้ามา
แบบเอางี้ถ้าเกิดเรามองไปอย่างเงี้ยสมมุติเราอยู่บนบกหรือ
คือเขาซ่อนแต่สุดท้ายก็คือไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ครับ
คุมตัวได้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
ต้องชื่นชมนะครับหน่วยนรขอ
ชื่อเต็มคือทหารเรือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงเขตเชียงราย
พร้อมกับตำรวจตมเมืองเชียงแสนแล้วก็ตำรวจน้ำ

นี่เขาเรียกว่าเรือกาบแบบติดเครื่องยนต์ต้องสงสัยนะฮะ

ไปจอดลอยลำอยู่หลังโรงแรมแห่งหนึ่งที่เชียงแสนจังหวัดเชียงราย

เขานอนร่าไปกับพื้นเรือแบบนั้น
คือต้องการจะพรางตัวไม่ให้เห็น ซ่อนแค่ไหนก็ไม่มิดครับ ค่ะ
มีคนจีนคนหนึ่งชื่อว่าในหยูตรงอายุ ยี่สิบหก ปี มาจากเสฉวนนะฮะ
แล้วก็พวกของเขารวมแล้วทั้งหมด ห้า คนตรวจสอบแล้ว
ไม่มีเอกสารประจำตัวมาแสดงกับเจ้าหน้าที่
แล้วพอไปตรวจสอบข้อมูลในระบบเนี่ยอ้าวไม่เห็นมีข้อมูลเดินทางเข้าออกประเทศไทยอย่างถูกต้องเลย
สอบปากคำผ่านล่ามฮะต้องมีล่ามภาษาจีนมาพูดคุยแทน
เขาบอกว่า หนึ่งถึงสอง วันก่อนเนี่ยเดินทางมาจากเมืองต้นพึ่ง
แขวงบ่อแก้วที่สปปลาวแล้วจะแอบเข้ามาในไทย
ผ่านช่องทางธรรมชาติที่อำเภอเชียงแสน
โดยใช้วิธีการคือนั่งเรือท่องเที่ยว
คือเรือกาบติดเครื่องยนต์แบบนี้ปกติเขาจะลงเรือนี้

แต่นี่คืออาศัยว่าจะแอบเนียนเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
โดยคนขับเรือเป็นชาวสปลาวชื่อว่านายลำพูแล้วก็นายเหนียว
นายลำพูนายเหนียวเนี่ยบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากเพื่อนคนลาวอีกทีหนึ่ง
เขาให้ค่าหัวเนี่ยถ้าพามาส่งได้เรียบร้อยจะจ่ายให้หัวละห้าร้อย
คนก็ สองพันห้าร้อย แต่ก็ไม่คิดนะครับว่าอ้าวเขาจะมาแบบผิดกฎหมายเหรอเนี่ย
เพราะห้าคนนั้นเขาบอกว่าเขาต้องการจะมาทำงานนี่นะฮะต้องการมาทำงานอย่างถูกต้อง
ก็เลยพามาส่งแต่สุดท้ายพอถูกจับแบบนี้ก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมล่ะ

เอ่อคุณคิงคะเขาเขายังยังหายใจกันอยู่เนอะ

คือดิฉันแค่งงว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่พูดคุยอยู่เนี่ยเขาก็ยังนอนอยู่ท่านั้น

ว่านอนสอนง่ายมากพอโดนจับได้ก็คือไม่ดื้อเลยครับ

ทำแบบนี้ไม่คุ้มไม่ควรทำนะครับ
อยากเข้ามาก็ต้องเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยฮะ
นอนนิ่งเลยเจอเจ้าหน้าที่ขนาดนี้ลุกขึ้นมาเลยค่ะ
ลุกได้แล้วนะมันโดนจับแล้วอะ